สวัสดีค่ะ สัญจรทั่วอาทิตย์ สวัสดีครับ ก็ติดทั่วไทยครับ
ติดตามกันในตลอดข่าวสุดสัปดาห์นะคะ เอาล่ะมาเจอกับเราตรงนี้นะครับ
สดแบบนี้ในช่วงเวลาบ่ายสองถึงบ่ายสามนะครับ
ทุกเรื่องราวสนุกสนานทั่วอาทิตย์ทั่วไทยเราจะรวบรวมแล้วก็มานำเสนอให้กับผู้ชมได้ติดตามในวันอาทิตย์แบบนี้
ถูกต้องแล้ว รวมไปถึงเรื่องราวของคดีสะเทือนขวัญนะครับ
ในช่วงเวลาที่เราทำการรายการตลอดข่าวอยู่ในช่วงเวลานี้เป็นรายการสดถูกไหม
เพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งแต่ทั้งวันแล้วล่ะในช่องไทยรัฐทีวีก็จะมีการติดตามเรื่องราวของคดีที่คุณผู้ชมนั้นติดตามกันในหลายๆคนในหลายช่องทาง
เรื่องของคดีฆ่าหันศพนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยทางตำรวจก็ได้จับสามผู้ต้องหาได้แล้ว
และกำลังเดินทางมาที่กรุงเทพมหานคร ก็รอติดตามกันผ่านหน้าจอ
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ของเราแบบนี้ตลอดทั้งวันเลยนะคะก็จะมีรายงานให้คุณผู้ชมได้อัปเดตกันต่อเนื่อง
แต่ว่าช่วงแรกวันนี้เนี่ยเดี๋ยวขอพาไปทานเรื่องราวของของกินอร่อยเด็ดกันก่อนดีไหม
นั่นก็คือไส้อัวนะครับเดี๋ยวจะพาไปที่จังหวัดเชียงใหม่ครับพาไปทานไส้อัว
เห็ดถอบเขาบอกว่าช่วงนี้เนี่ยหน้าฝนพร่ำ หน้าฝน
เห็ดถอบก็เลยออกมาเยอะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปทานกันหน่อยนะครับ
นี่แหละครับนายอนันต์สิริภาคโพคินชาวจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ก็นำเห็ดถอบที่ซื้อมาจากชาวบ้านที่ออกไปเก็บในพื้นที่ไปแปรรูปเป็นไส้อัวครับ
ก่อนหน้านี้นะครับที่ร้านมีไส้อัวพริกแห้งไส้อัวพริกสดไส้อัวกระดูกอ่อน
ไส้อัวไร้มันไส้อัวตับแล้วก็มีไส้อัวปลา
เรียกได้ว่าไส้อัวเนี่ยมีทุกประเภทเลยทีเดียว
ซึ่งช่วงนี้นะครับเห็นว่าเห็ดถอบเริ่มออกมามาก
และราคาก็เริ่มลดลงอยู่ที่กิโลกรัมละประมาณสองร้อยบาท
จึงได้นำเห็ดถอบมาเป็นส่วนประกอบในการทำไส้อวบ
ซึ่งก็เป็นที่ชื่นชอบของลูกค้าเป็นอย่างมาก
ส่วนรสชาตินะครับก็จัดจ้านด้วยสมุนไพรทั้งขาดตะไคร้หอมแดงกระเทียม
ใบมะกรูดและเผ็ดกำลังดีด้วยพริกแห้ง
เมื่อใส่เห็ดถอบลงไปตอนเคี้ยวจะกรุบกรอบมากขึ้น
ซึ่งนายอนันต์สิริภาคโพคินเจ้าของร้านบอกว่านอกจากทางร้าน
อยากจะทำไส้อัวขายที่ร้านแล้วปีนี้ครับ
ยังได้บริการจัดส่งให้ไส้อัวให้กับลูกค้า
โดยการแพ็คใส่ถุงพลาสติกแบบศูนยากาศแช่แข็ง
ไส้อัวสุกและดิบให้กับลูกค้าได้ชิมความอร่อยถึงบ้าน
ภายในหนึ่งวันเท่านั้นเรียกว่าส่งเร็วจริงๆนะครับ

เป็นเห็ดพื้นบ้านที่บางพื้นที่นั้นจะขึ้นเท่านั้น
โดยเฉพาะในเขตภาคเหนือแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
หรือว่าบริเวณที่ป่าโปร่งชอบขึ้นตามพื้นดินที่อยู่ใต้โคนไม้ที่ถูก
ไฟเผาเช่นไม้เต็งไม้พยอมเห็ดชนิดนี้นะครับ
จะออกในเดือนพฤษภาคมปีละครั้งเท่านั้น
และสามารถนำไปประกอบอาหารได้หลากหลายเมนู
ผัดแกงเลี่ยงแล้วก็แกงหน่อไม้แกงคั่วก็ได้ด้วยนะ
โอ้โหได้หลายเมนูเลยนะคะช่วงนี้ฝนตกอย่างที่บอกแหละ
เห็ดก็กำลังออกเยอะเลยนะคะแล้วก็นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะ
คุณผู้ชมที่ต้องบอกว่าก็จะออกในช่วงแค่หน้าฝนเท่านั้นแหละ
หลังจากหน้าฝนไปแล้วไม่ได้ทานนะคะบอกเลย
ต้องรีบไปทานกันหน่อยนะ ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เดี๋ยวช่วงนี้เรามาอัปเดตกันหน่อยนะคะทางตำรวจตรวจคนเข้าเมืองเนี่ย
ได้มีการนำตัวสามผู้ต้องหาคดีฆ่าหันศพนะคะเดินทางมาถึงกรุงเทพมหานครนะคะ
ก่อนจะนำตัวไปแถลงข่าวที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะบรรยากาศในขณะนี้นะคะ
ทั้งสามคนกำลังจะเดินทางมาถึงกรุงเทพมหานครค่อนข้างที่จะวุ่นวายแล้วก็ชุลมุนมากเลยทีเดียวนะคะ
ติดตามบรรยากาศสดค่ะกับคุณพัชรวรินพัชรปภานันท์ค่ะ
ทางตำรวจตรวจคนเข้าเมืองนะคะก็ยังคงเตรียมรอรับสามผู้ต้องหาคดีฆ่าหันศพ
ที่ตอนนี้ค่ะกำลังเดินทางมาจากจังหวัดเชียงรายและอีกไม่กี่นาทีนี้นะคะ
ก็จะเดินทางมาถึงกรุงเทพมหานครที่กองบินตำรวจค่ะ
จนถึงขณะนี้นะคะตำรวจตรวจคนเข้าเมืองก็ยังคงเตรียมรอรับผู้ต้องหาคดีฆ่าหันศพภายในกองบินตำรวจค่ะ
โดยมีการเตรียมรถตู้นะคะแล้วก็รถขนย้ายผู้ต้องขังค่ะ
มารอรับสามผู้ต้องหาก่อนที่จะเคลื่อนไปยังสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อแถลงข่าวต่อไปนะคะ
องผู้บัญชาการสืบสวนสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะคะ
ก็จะเดินทางมารับผู้ต้องหาด้วยตัวเองค่ะ
แล้วก็เดินทางไปยังสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
แล้วก็ร่วมแถลงข่าวกันต่อไปนะคะ

เท่าที่ทีมข่าวสังเกตบรรยากาศโดยรอบนะคะ
ยังไม่มีประชาชนมาเฝ้ารอดูเหตุการณ์แต่อย่างใดค่ะ
มีเพียงเจ้าหน้าที่แล้วก็บรรดาสื่อมวลชน
ที่มาเฝ้ารอทำข่าวเป็นจำนวนมากค่ะ

ประกอบไปด้วยนางสาวปริยนุษนนวังชัยหรือว่าเปรี้ยวค่ะ
นางสาวกวิตาราดาหรือเอิญ
แล้วก็นางสาวอภิวัลสัตยบัณฑิตหรือแจ้นะคะ
ทั้งหมดเป็นผู้ต้องหาในคดีฆ่าหันศพ
น้องแอ๋มนางสาววริสรากลิ่นจุ้ยอายุ ยี่สิบสอง ปี
พนักงานร้านคาราโอเกะค่ะจังหวัดขอนแก่น
โดยพลตำรวจโทนัทธรพระสุนทรนะคะ
ผู้บัญชาการตำรวจตรวจคนเข้าเมือง
จะนำตัวสามผู้ต้องหามาจากจังหวัดเชียงรายค่ะ
โดยก่อนหน้านี้นะคะก็มีการจับกลุ่มตัวทั้งสามคน
เวลาประมาณยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเมื่อคืนนี้ค่ะ
เจ้าหน้าที่ฝั่งไทยนะคะก็ได้รับรายงานจากเจ้าหน้าที่เมียนมา
เขาว่าสามารถควบคุมตัวผู้ต้องหาสาวทั้งสามคนได้แล้วนะคะ
พร้อมมีการส่งมอบตัวกันบริเวณหน้าด่านพรมแดนของทั้งสองประเทศ
ที่สะพานมิตรภาพไทยพม่าแห่งที่หนึ่งค่ะ
โดยทั้งหมดนี้นะคะเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับคดีร่วมกันฆ่าผู้อื่น
โดยเจตนาและลอบฝังซ่อนเร้นย้ายหรือทำลายศพ
เพื่อปิดบังการตายหรือเหตุแห่งการตายปล้นทรัพย์และรับของโจรค่ะ
ค่ะและตอนนี้นะคะก็เป็นบรรยากาศที่ทางเจ้าหน้าที่ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นตำรวจตรวจคนเข้าเมืองนะคะ
แล้วก็เป็นเจ้าหน้าที่ของกองบินตำรวจค่ะ

แล้วก็คณะของตำรวจตรวจคนเข้าเมืองค่ะ
ที่เดินทางมาจากจังหวัดเชียงรายเมื่อเวลาประมาณ สิบสอง นาฬิกาที่ผ่านมานะคะ
ขณะนี้เองค่ะได้รับรายงานเขาว่า
เครื่องบินนั้นอยู่ระหว่างการลดระดับลงนะคะ
เพื่อที่จะมุ่งหน้ามายังกองบินตำรวจค่ะ
ซึ่งอาจจะใช้เวลาแล้วก็คาดว่าอีกไม่เกินยี่สิบนาทีนี้ค่ะ
ก็จะเดินทางมาถึงกองบินตำรวจนะคะ
ซึ่งก็จะมีสื่อมวลชนนั้นรอเฝ้าทำข่าวค่ะ
คือทางตำรวจตรวจคนเข้าเมืองนะคะ
ก็แจ้งกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีค่ะว่า
เมื่อทั้งสามคนลงจากเครื่องบินแล้วนะคะ
ทางตำรวจตรวจคนเข้าเมืองก็จะพาทั้งสามคนนี้
ขึ้นรถตู้เดินทางไปยังสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ
ค่ะและนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศสดสดนะคะ

เป็นตำรวจตรวจคนเข้าเมืองนะคะ
รอรับสามผู้ต้องหาที่เดินทางมาจากจังหวัดเชียงรายค่ะ
จะเห็นได้ว่าทั้งสามคนนะคะโดยสารมา
มาบนเครื่องบินคาซ่าของกองบินตำรวจนะคะ
ตอนนี้เครื่องบินก็กำลังเคลื่อนมายัง
หน้าอาคารรับรองพิเศษค่ะ
เครื่องบินลำนี้นะคะออกจากจังหวัดเชียงราย
เวลาประมาณสิบสองนาฬิกาค่ะ
ใช้เวลาจากจังหวัดเชียงรายเดินทางมาถึงกรุงเทพมหานคร
ก็เป็นเวลาสองชั่วโมงนะคะ
ตอนนี้คุณผู้ชมจะสังเกตเห็นได้นะคะว่าเครื่องบินค่อยเคลื่อนค่ะ
มายังอาคารรับรองพิเศษของกองบินตำรวจนะคะ
โดยมีตำรวจแล้วก็ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองค่ะ
ยืนตั้งแถวรอรับผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะคะ
แล้วก็รับสามผู้ต้องหาที่จะลงจากเครื่องบินลำนี้ค่ะ
เดี๋ยวคำสั่งเป็นว่าเครื่องบินสะดวก
ค่ะและตอนนี้นะคะเครื่องบินคาซ่าของกองบินตำรวจนะคะได้จอดเทียบหน้าอาคารรับรองพิเศษภายในบริเวณกองบินตำรวจกรุงเทพมหานครแล้วนะคะ
ทุกคนที่อยู่บนเครื่องค่ะก็กำลังเตรียมตัวลงจากเครื่องค่ะ
ซึ่งการนำตัวสามผู้ต้องหามาจากจังหวัดเชียงรายในครั้งนี้นะคะก็นำโดยพลตำรวจโทณัฐพร เพราะสุนทรผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจตรวจคนเข้าเมืองค่ะ
ผู้บริษัทการสำนักงานตำรวจตรวจคนเข้าเมืองค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะนำโดยตำรวจตรวจคนเข้าเมืองนะคะลงจากเครื่องมาก่อนค่ะ

รถของทางตำรวจตรวจคนเข้าเมือง
ก็มีการสตาร์ทรถเพื่อเตรียมที่จะรอรับทั้งสามคน

และตอนนี้นะคะกำลังนำตัวสามผู้ต้องหาค่ะลงจากเครื่องบินคาซ่าของกองบินตำรวจนะคะ
โดยตำรวจตรวจคนเข้าเมืองค่ะเพื่อที่จะเดินทางไปยังสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ
ไปยังสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยการแถลงข่าวในครั้งนี้นะคะ
ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็จะเป็นผู้ที่แถลงข่าวค่ะ
ค่ะและทั้งสามผู้ต้องหานะคะเดินลงออกจากเครื่องบินแล้วค่ะ
เดินนำหน้าคนแรกนั่นก็คือนางสาวปรียนุษย์หรือว่าเปรี้ยวนะคะ
เธอยังคงใส่กางเกงตัวเดิมเมื่อวานนี้ค่ะสวมหมวกแล้วก็คาดหน้ากากสวมแว่นตาสีดำนะคะ
สีหน้าท่าทางแต่ละคนดูเรียบเฉยค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้นะคะ
ทางตำรวจตรวจคนเข้าเมืองนั้นก็กำลัง พา

ค่ะขึ้นรถแต่ว่า ทางสื่อมวลชนก็ยังคงติดตามสถานการณ์นะคะ ไม่ได้จี จี
ทางตำรวจตรวจคนเข้าเมืองกำลังพยายามฝ่า วงล้อมสื่อมวลชนนะคะ
พาผู้ต้องหาทั้งสามคนนั้นไป ขึ้นรถ
ตอนนี้ก็จะพาผู้ต้องหาขึ้นรถเคลื่อนย้ายผู้ต้องขังนะคะ

คนแรกที่ขึ้นรถเคลื่อนย้ายผู้ต้องขังก็เป็นเปรี้ยวนะคะแล้วก็นำด้วยเอ่อ
แล้วก็แจ้ค่ะทั้งสามคนขึ้นรถไปเป็นที่เรียบร้อย
ตำรวจที่ขึ้นรถเคลื่อนย้ายผู้ต้องขังนะคะ
ก็เป็น ตำรวจ ตรวจคนเข้าเมืองตำรวจภูทรภาคสี่
คะ

น้องเปรี้ยวมีอะไรจะบอกแม่ไหมคะ
คือคนที่นั่งหันหลังให้เรานะคะ ซึ่ง ซึ่งทางในส่วน นี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดที่ นั่นเองค่ะ
สีหน้าแต่ละคนก็ดูค่อนข้างเรียบเฉยนะคะ
มีอาการค่อนข้างที่จะอิดโรยแล้วก็ไม่ได้ตอบคำถาม

สำหรับเปรี้ยวนะคะได้นั่งรถเคลื่อนย้ายผู้ต้องหาฝั่ง ริมนะคะ
แล้วก็ตรงข้ามก็คือก็จะเป็นเอิญแล้วก็แจ้ค่ะทุกคนสวมหน้ากาก
แล้วก็สวมแว่นกันแดดแล้วก็สวมหมวกอำพลางหน้าตานะคะ
แต่ว่าก็ยังคงใส่ชุดเสื้อผ้าเดิมขณะที่ถูกจับกลุ่มเมื่อคืนนี้ค่ะ

แต่ว่ารถขนย้ายผู้ต้องขังนะคะยังไม่ออกจาก

ขณะนี้เองนะคะทางตำรวจตรวจคนเข้าเมืองค่ะ
ก็เคลื่อนขบวนนะคะเพื่อที่จะนำสามผู้ต้องหานั้นไปยังสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ
แก้ไขครับแก้ไขตู้คันที่สาม
ทางตำรวจตรวจคนเข้าเมืองนะคะใช้เวลาไม่กี่นาทีค่ะ
ที่นำสามผู้ต้องหาลงจากเครื่องบินนะคะแล้วก็เคลื่อน เข้าไปยังรถเคลื่อนย้ายผู้ต้องขังนะคะ
ซึ่งตอนนี้ค่ะได้ออกจากกองบินตำรวจแล้วนะคะ
แล้วก็จะใช้เส้นทางโทเวดินแดงค่ะเดินทางไปยังสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เพื่อที่จะแถลงข่าวต่อไปค่ะ พัชรวรินทร์ พัชรประภานันท์ ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากกองบินตำรวจค่ะ ขอบคุณคุณพัชรวรินทร์ด้วยนะคะ
นี่ก็เป็นบรรยากาศสดเลยนะคะที่ทางกองบินตำรวจค่ะ
หลังจากที่สามผู้ต้องหานะคะเดินทางด้วยเครื่องบินมาถึงพอดี
หลังจากนี้ก็จะเดินทางต่อไปยังสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ
ด้วยเส้นทางโทเวดินแดงซึ่งก็จะผ่านบริเวณนี้ด้วย
หากถึงที่นั่นแล้วนะครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็เกาะติดอยู่ที่นั่น
แล้วก็จะมีรายงานสดเข้ามาด้วยนะครับส่วนช่วงนี้นะครับ
เดี๋ยวไปดูความคืบหน้าแล้วก็ปฏิกิริยาหลังจากที่จับสามผู้ต้องหาได้
ไปดูเรื่องราวของญาติของพวกเขากันหน่อยรวมไปถึงนี่แหละครับ
คุณแม่ของเปรี้ยวผู้ต้องหาฆ่าหันศพก็ได้ออกมาขอร้องผ่านสื่อนะครับ
ขอร้องว่าอย่าประหารชีวิตลูกสาวขณะที่ย่าของน้องแอ๋มผู้ที่เสียชีวิตเนี่ย
ก็รู้สึกว่าดีใจที่เจ้าหน้าที่นั้นสามารถสามารถจับทีมฆ่ายกแข้งได้ครับ
นี่คือคุณย่าของนางสาววริสรากลิ่นจุ้ยนะครับหรือว่าน้องแอ๋มวัย หกสิบเจ็ด ปีครับก็พูดคุย
แล้วก็กับภาพถ่ายที่ใช้ในงานศพเพื่อสื่อสารกับวิญญาณของหลานสาวว่า
เจ้าหน้าที่นั้นจับนางสาวปริยานุษย์โนนวังชัยหรือว่าเปรี้ยว
และพวกที่ร่วมกันฆ่าหันศพได้ยกแก๊งแล้วนะครับ
และขอให้ผู้ก่อเหตุได้รับโทษประหารเพื่อให้สะสมกับที่ทำกับน้องแอ๋มนั่นเองครับ
ระหว่างนั้นครับผู้สื่อข่าวรายงานว่าประตูห้องของน้องแอ๋มเนี่ยนะครับ
จู่ก็ปิดเองมีเสียงดังสนั่นเลยครับ
กับวิญญาณของน้องแอ๋มได้รับรู้ในสิ่งที่คุณย่าสื่อสารไปนะครับ
ด้วยความรักแล้วก็คิดถึงหลานคุณย่าจึงบอกกับวิญญาณของน้องแอ๋มให้กลับมานอนที่ห้องเหมือนเดิมตามปกติ
นั่นคือสิ่งที่คุณย่านั้นเปิดเผยกับทีมข่าวของไทยรัฐทีวีนะครับ
ส่วนด้านของแม่เปรี้ยวนะครับมือฆ่าหันศพก็ขอโทษครอบครัวของน้องแอ๋มผู้เสียชีวิต
ซึ่งส่วนตัวนั้นเชื่อว่าเด็กสาวทั้งสองคนนั้นมีเวรกรรมต่อกัน แต่ก็ขอว่าอย่าจองเวรกัน แล้วก็ขออย่าลงโทษเปรี้ยวด้วยการประหารชีวิตเลยครับ
พี่น้องเขาเนี่ยนะสัมภาษณ์เมื่อคืนนี่ว่าพอเขาเนี่ย อืม
จับมาได้ประหารลูกเดียว
เอาละครับคุณผู้ชมครับในช่วงที่เรารอภาพบรรยากาศ
ระหว่างที่รอรับสามผู้ต้องหาที่จะไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย
มาดูระดับเหตุการณ์กันหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง
สำหรับคดีฆ่าหันศพน้องแอ๋มนะคะมีปมแค้นแล้วก็ลำดับเหตุการณ์อย่างไร
วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมย้อนไปดูเหตุการณ์นั้นอีกครั้งค่ะ
วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนะคะตำรวจรับแจ้งพบศพนิรนามบริเวณป่ารกร้างริมทาง
ในพื้นที่เขาสวนกวางในลักษณะหั่นออกเป็นสองส่วนค่ะ
ฝังดินแล้วเทปูนกลบไว้โดยที่แผ่นหลังของศพมีรอยสักภาษาอังกฤษนะคะ
คำว่าป๊อปปี้เป็นหลักฐานสำคัญที่ตำรวจสืบสวนจนทราบว่าผู้เสียชีวิต
คือนางสาววริสรากลิ่นจุ้ยหรือแอ๋มพนักงานร้านคาราโอเกะในจังหวัดขอนแก่นค่ะ
ซึ่งตัวแอ๋มเขานะครับก็แต่งงานกับชายคนหนึ่งในจังหวัดชายนาฏ
แต่ก็มีความสัมพันธ์แล้วก็ผัวพันกับสาวหล่อสองคนมาผัวพันด้วย
ก็คือป๊อปปี้แล้วก็น้ำฝนทำให้ข้อมูลตรงกันว่า
คนที่ชื่อเออเนี่ยนัดให้แอ๋มไปพบกับลูกค้าจากนั้นก็ติดต่อไม่ได้อีกเลยนะครับ
และจากการตรวจสอบภาพกล้องวงจรปิดนะคะพบว่าวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม
อยู่หน้าร้านสะดวกซื้อหน้ามหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
คำให้การของนายวศิลปนามพรมนะคะหนึ่งในผู้ต้องหาระบุว่า
หลังรับแอ๋มขึ้นรถเปรี้ยวได้กระโดดออกมาจากเบาะด้านหลัง
แล้วทำร้ายร่างกายแอ๋มจนสลบโดยนายวศินอ้างว่าสาเหตุที่ต้องฆ่า
เพราะแอ๋มขู่ว่าหากไม่ฆ่าให้ตายจะมาเอาคืน
จึงใช้ถุงดำคลุมหัวแล้วรัดคอจนขาดอากาศหายใจภายในรถนะคะ
โดยมีแจ้พาทีมสังหารมายังรีสอร์ทเพื่อหั่นศพ
จากนั้นค่ะได้นำชิ้นส่วนศพตระเวนไปตามเส้นทางจนเกือบถึงจังหวัดกาลสิน
แต่สุดท้ายนะคะได้ย้อนกลับมาฝังที่บ้านเกิดของเปรี้ยวในอำเภอเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่นค่ะ
ก็ว่ากันว่าปมแค้นนะครับระหว่างสามสาวกับแอ๋มนั่นก็คือเมื่อเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อย
ครั้งนั้นนะครับตำรวจได้ล่อซื้อยาเสพติดและบุกไปเจอกับเปรี้ยว
พร้อมกับพี่ชายแล้วก็ของสามีด้วยเจอกับพี่ชายของสามี
ซึ่งสามีของเปรี้ยวนั้นถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำด้วยคดียาเสพติดตั้งแต่เดือนมกราคมปีเดียวกัน
แต่ว่าเปรี้ยวกระโดดออกทางหน้าต่างหนีไปได้นะครับโดยรุ่งขึ้นนั้นตำรวจค้นบ้านที่เขาสวนกลางสวนกวาง
และเปรี้ยวเนี่ยต้องระหกระเหินเดินทางไปทำงานต่างประเทศโดยทราบว่าคนที่ให้ข้อมูลกับตำรวจนั้นก็คือแอมนั่นเอง
พอเดินทางกลับมาจึงก่อเหตุขึ้นดังกล่าวที่เป็นข่าวนี่แหละครับ
นี่ก็เป็นลำดับเหตุการณ์ของคดีฆ่าหันศพนะคะที่หลายๆคนให้ความสนใจมากเลย

เราจับผู้ต้องหาได้สามคนแล้วนะคะ
เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะมีการแถลงข่าวที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วย
เดี๋ยวช่วงนี้พักกันก่อนครู่เดียวค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อค่ะ